ช่วงนี้พาคุณผู้ชมย้อนไปดูชนวนปมปัญหาที่เกิดขึ้นจากรายงานครับ
ชนวนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัญ
เริ่มต้นจากการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของภรดาบัญชาแสงหิรัญ
ซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญในขณะนั้น
การตรวจสอบประกอบไปด้วยสองโครงการ
เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพัน
ที่มีการประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อย
และมติที่ประชุมได้อนุมัติให้ดำเนินโครงการ
เป็นเงินจำนวน สิบห้า ล้านบาท

ประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สี่ ทับ สองพัน
มหาวิทยาลัยได้รายงานผลการดำเนินโครงการห้องปฏิบัติการเครื่องฝึกบินจำลองเสมือนจริง
แต่มีประเด็นที่ไม่เป็นไปตามมติสภามหาวิทยาลัย
เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลายประการ
และค่าส่วนที่เกินทุนอีกกว่า สี่ล้านสามแสนบาท รวมทั้งสิ้นกว่า เก้าสิบสี่ ล้านบาท
วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ ห้าทับสองพัน
สภามหาวิทยาลัยมีมติให้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบขึ้น
เพื่อตรวจสอบการดำเนินโครงการห้องปฏิบัติการเครื่องฝึกบินจำลองเสมือนจริง
วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายกสภามหาวิทยาลัย ลงนามในหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพัน
นายพิชัยชุนหวชิระ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบ
รายงานผลการตรวจสอบดังนี้
สามารถดำเนินการได้ด้วยชื่อของมหาวิทยาลัยตามมาตรา สามสิบสี่
และมีความเสียหายเกิดขึ้นกว่า สี่สิบ ล้านบาท
วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สอง ทับ สองพัน
ที่ประชุมเสนอแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอธิการบดีตามกฎหมายและข้อบังคับของมหาวิทยาลัย
ด้วยข้อกล่าวหา สาม ประการคือ
การบริหารจัดการที่ไม่ปฏิบัติตามมติสภามหาวิทยาลัย
กรณีโครงการห้องปฏิบัติการเครื่องฝึกบินจำลองเสมือนจริง
การเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการรายงานทางการเงิน
ที่มีผลต่อการทำงบดุลประจำปีการศึกษา สองพัน
เป็นการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมาย

ประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อย
แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอธิการบดี
พักการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดีเป็นการชั่วคราว
แต่งตั้งนายสุทธิพร ปทุมเทวาภิบาล เป็นรักษาการอธิการบดี

สภามหาวิทยาลัยได้แต่งตั้งนายสุธิพรปทุมเทวาภิบาล
เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยอสัมชัน
แต่ยังไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้

นายสุทธิพรปทุมเทวาภิบาล พยายามเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ วิทยาเขตหัวหมาก

ฝ่ายตรงข้ามได้รวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
เพื่อขัดขวางไม่ให้นายสุธิพรปฐุมเทวาภิบาล
เข้าไปภายในมหาวิทยาลัยอาสัมชัญ